บางคนก็ไม่อยากเผชิญรถติดนะคะ

ทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับรถไฟโฉมใหม่นะคะ
ในสังคมออนไลน์เขามีการรีวิวกันแล้วนะ
ว่าเป็นยังไงโฉมใหม่ที่ปรับปรุงมานะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะก็ร่วมเดินทาง
กับขบวนรถไฟเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่ด้วยนะคะ

โดยเฉพาะ ขบวนรถไฟที่มีห้องโดยสารสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะเนี่ย
อันนี้คึกคักเป็นพิเศษติดตามได้จากรายงานของคุณมาซิรีคมแก้วค่ะ
ห้องโดยสารเสบียงหนึ่งตู้รองรับได้ สามสิบสอง ที่นั่ง
แน่นขนาดไปด้วยผู้โดยสารทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ที่เลือกมาฝากท้องไว้กับบริการอาหารและเครื่องดื่มโฉมใหม่
ตู้เสบียงแบบใหม่จะไม่ปรุงอาหารค่ะ
แต่จะเสิร์ฟอาหารอุ่นร้อนแทน
ลืมภาพตุนเสบียงเวลาเดินทางด้วยรถไฟแบบเดิมๆไปได้เลยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนนี้นะคะ รถไฟไทยโฉมใหม่ค่ะ
มีอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ที่อร่อยแล้วก็หน้าตาดีแบบนี้นะคะ
ให้เลือกมากกว่า สามสิบ เมนูค่ะ
และที่สำคัญราคาก็เหมาะสมอีกด้วยค่ะ
บาท คือราคาของอาหารและเครื่องดื่ม
โซนตู้เสบียงเปิดให้บริการไปจนถึงสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
จากิดคานนักท่องเที่ยวชาวอินเดียวัย สามสิบแปด ปี
ที่เพิ่งนั่งรถไฟไทยเป็นครั้งแรก
รู้สึกประทับใจในการต้อนรับของพนักงาน
ค่าตั๋วไม่แพง อาหารสะอาด แถมยังอร่อยอีกด้วย
สำหรับผู้หญิงที่เดินทางคนเดียวปลอดภัยแน่นอนค่ะ

เน้นอำนวยความสะดวกสำหรับคุณสุภาพสตรี

สร้างความอุ่นใจให้กับผู้โดยสารสุดๆ

ก็มั่นใจกับการเดินทางโดยลำพังมากขึ้นค่ะ
เพราะว่าหนึ่งคนรอบข้างทั้งตู้

เด็กผู้หญิงมันก็โอกว่า
แล้วก็ถ้าอย่างตู้รวมโดยรวมทั่วไปเนี่ย
ความรู้สึกก็คืออาจจะเกร็งนิดหน่อย
เพราะว่าหลายท่านปนเปย์เราก็ไม่รู้
ตู้นี้มีเบาะนั่งที่โอ่อ่ากว้างขวาง สะอาดสะอ้าน

ที่สำคัญมีกล้องวงจรปิดถึงสี่ตัว
แสดงถึงการเดินทางของขบวน

สะอาดถูกสุขอนามัยค่ะ
เดินผ่านตู้โดยสารนะคะมาประมาณ สี่ถึงห้า ตู้ค่ะ
เราก็ถึงตรงจุดบริเวณที่เราจะใช้พักสายตากัน

หลังจากกินอาหารมาหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อน
ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปนอนพักก่อนนะคะ
เจอกันพรุ่งนี้นะคะ ที่เชียงใหม่ตอน เจ็ดโมงเช้าค่ะ
พอทราบสถานีที่ขบวนรถจะหยุด รับส่งผู้โดย

ไปคือสถานีปลายทางเชียงใหม่
หลับสบายตลอดคืนสำหรับการนอนบนรถไฟเป็นครั้งแรก

แต่ตื่นจริงๆก็ตอนได้ยินเสียงประกาศจากเจ้าหน้าที่

ลงไปสูดอากาศบริสุทธิ์กันเลยค่ะ
บทสรุปของการเดินทางด้วยรถไฟใหม่ของไทย

จากกรุงเทพมาเชียงใหม่ในครั้งนี้นะคะ
ในเรื่องของเวลาถือว่ารักษาเวลาได้ดีค่ะ
เพราะว่าขบวนนะคะออกจากกรุงเทพแบบตรงเวลา

ก่อนเวลาถึง ห้า นาทีด้วยกันค่ะคุณผู้ชม

ตลอดการเดินทางมาเราใช้ไปทั้งสิ้น เก้าร้อยสิบหก บาทค่ะ
รวมทั้งค่าตั๋วค่าอาหารแล้วก็ค่าเครื่องดื่ม
จ่ายเงินแบงค์พันไปเหลืออีก แปดสิบสี่ บาท
จนมาถึงณตอนนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชม
ไปท่องเที่ยวดื่มด่ำบรรยากาศหนาวๆในตัวเมืองเชียงใหม่กันต่อนะคะ

มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน